เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าอันนี้เป็นเหตุการณ์ระทึกมากนะคิดดูในโรงเรียนเลยเด็ก
ทำกิจกรรมหน้าเสาธงอยู่ช่วงประมาณแปดโมงกว่าจู่มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
แล้วเอามีดตัดอ้อยมามาไล่ฟันครูไล่ฟันเด็กอะค่ะเด็กๆทุกคนวิ่งหนีตายกันแบบนี้ค่ะ
มันน่ากลัวมากนะคุณบุ๊คคุณขวัญคุณผู้ชม ภาพอันนี้คือตอนที่เด็กเขาทำกิจกรรมหน้าเสาธงแปดโมงก็เคารพธงชาติ
คุณครูก็อบรมก็มีกิจกรรมตอนเช้าใช่ไหมคะปรากฏว่าเด็กแล้วก็คุณครูต้องตกอกตกใจ
นี่นี่เริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชม คือเด็กๆที่อยู่เป็นร้อยเนี่ยนะคะ ของโรงเรียนบ้านน้ำพุหินลาดที่อำเภอคอนสามจังหวัดชัยภูมิเนี่ย
โอ้โห วิ่งหนีกันหมดแล้วค่ะเพราะว่ามีผู้ชายคนนึง บ้านเขาคงอยู่ใกล้ๆโรงเรียนแหละ
เขาเอามีดมีดขนาดใหญ่เลยมานี่นี่นี่ขี่ มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้ค่ะบุกเข้าไปในโรงเรียนจอดรถเสร็จแล้วปั๊บครับ
วิ่งถือมีดไล่ฟันครูไล่ฟันเด็กเป็นร้อยน่ะ เด็กๆก็วิ่งหนีตายอันนี้อีกมุมนึงค่ะเห็นไหม โอ้น่ากลัวมากฮะ
เด็กต้องรีบมาหลบอยู่ในอาคารเรียนมาหลบอยู่ในห้องที่ปลอดภัยอะค่ะ เด็กๆตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์นี้นะผู้ชายคนนั้นเขาเอามีดมามาวิ่งไล่ฟันคุณครูคุณครูเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วเด็กเป็นยังไงบ้างอะลูกก็หลบไปอยู่ในตัวอาคารได้ทันไม่มีเด็กคนไหนได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วเมื่อกี้เห็นไหมเขาวิ่งตามเด็กมาผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกมาจากโรงเรียน
ปรากฏว่าอันนี้ตอนขี่ออกแล้วนะหลังจากก่อเหตุแล้วนะคะแล้วก็ไปหลบอยู่ที่บ้านของเขา
บ้านเขาก็อยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยแหละ ทั้งตำรวจเองกู้ภัยเองรวมถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคอนสารเนี่ย
ต้องนำกำลังมาเกลี้ยกล่อมผู้ชายที่เขาคลั่งใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
ถึงจะควบคุมตัวเขาไว้ได้แล้วก็ต้องพาไปรักษาที่โรงพยาบาลคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
นี่ยังดีนะเนี่ยที่ไม่มีเด็กได้รับบาดเจ็บไม่ได้รับอันตรายมากไปกว่านี้
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงครอบครัวที่มีผู้ป่วยจิตเวชอยู่
คุณต้องดูแลญาติของท่านให้ดีนะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ป่วยทางจิตน่ะ
ไม่อยากให้ปล่อยมาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะน่า กลัวมากจริงอันเนี้ย ใช่ค่ะว่า จู่ๆเนี่ยให้คนนอกเข้ามาในโรงเรียนได้เลยเหรอ ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ ครับ โอ้โฮอันนี้ต้องดูเรื่องของมาตรการในการป้องกันอีกด้วยนะครับ ครับครับ
หรือว่าไม่ได้มีครูเวรอยู่ที่คอยป้องกันใช่ไหม ครับ